มาดูเรื่องคนไข้กับโรงพยาบาลที่มีการร้องเรียนกันหน่อยค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยคณะแพทย์และผู้บริหารโรงพยาบาลระนอง
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข้อเท็จจริงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กรณีที่พี่สาวร้องเรียนให้โรงพยาบาลรับผิดชอบ
เพราะว่าพาน้องสาวที่ปวดท้องรุนแรงไปรักษานะคะ
แต่ว่าน้องต้องนั่งรอหมอนานจนทนความเจ็บปวดไม่ไหว

พี่สาวเนี่ยคุณสุภาวดีเขาถ่ายน้องสาวเอาไว้นะคะ
ทรมานร้องโอดโอยอยู่บนเตียงคนไข้

พี่ก็พยายามไปตามหมอตามพยาบาล
แต่เขาบอกว่าไม่มีใครเข้ามาดูอาการน้องเขาเลย

มีโรคประจำตัวก็คือโรคภูมิแพ้ตัวเองลงไตและกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง
เธอเล่าว่าพอน้องไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินฉีดยาบรรเทาปวดให้
แล้วก็ส่งน้องขึ้นวอร์ดคนไข้ให้นอนรอดูอาการ
แต่ระหว่างที่อยู่ห้องผู้ป่วยน้องสาวเธอก็อาการหนักขึ้น
อ้างว่าไม่มีหมอมารักษาเรียกพยาบาลมาช่วย
พยาบาลก็ไม่สนใจแล้วพูดจาไม่ดีด้วย
สุดท้ายน้องสาวเนี่ยทนปวดจนถึงเช้าค่ะ
ญาติญาติเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะพาน้องเนี่ย
ย้ายโรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุราธานี
แต่น้องเนี่ยทนเจ็บไม่ไหวนะคะ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตคารถเข็นตอนที่รอพ่อกำลังขับมารับค่ะ
เนี่ยค่ะในใบบรณบัตรเนี่ยนะคะ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเพราะเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ
พี่สาวเอาคลิปนี้ค่ะที่เธอถ่ายไว้เอามาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
อยากให้พยาบาลตอบคำถามนะคะ
ก็คือว่าทำไมถึงปล่อยให้น้องขาดการดูแลจนน้องเสียชีวิต
แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินถึงส่งน้องขึ้นไปหอผู้ป่วยทั้งๆที่น้องยังอาการรุนแรง
แล้วทำไมน้องต้องรอจนถึงเช้าหมอถึงจะมาดูแล
และโรงพยาบาลไม่มีหมอเวรเลยหรืออย่างไร
คนไข้จึงต้องทนรอถึงเช้า
นี่คือพี่เขาต้องการคำตอบค่ะ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนองและคณะแพทย์
ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
อธิบายลำดับเหตุการณ์สาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าเบื้องต้นจะไปขอขมาต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
รวมถึงสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ไปฟังผออธิบายเรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็โอนอีกแต่สาเหตุเสียชีวิตจริงจริงเนี่ย
เกิดจากเส้นเลือดใหญ่ที่ออกจากหัวใจนะมีการปริแล้วก็ฉีกขาด
คือในเหตุการณ์เนี่ยก็อาจจะมีความกดดัน
โทษนิดนึงว่าก็ขอแสดงความเสียใจตรงนี้ด้วยนะ
แต่ทุกคนเนี่ยเจตนาดีเหมือนกันหมดครับ
แล้วทางโรงพยาบาลนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
ตอนนี้เราตั้งคณะกรรมการ สอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยก็จะสรุปเป็นรายงานแจ้งให้ทราบ
ถ้าฟังจากที่คุณหมอพูดเนี่ยก็คือหมอก็ฉีดยาระงับปวดให้นะคะ
ที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็เอ็กซาเรย์อัลเตอร์ซาวน์เพิ่มเติม
แล้วย้ายไปที่ตึกอายุรกรรมหญิงก็ได้รับยาแก้ปวดเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
ทีมแพทย์วางแผนจะเอ็กซาเรย์เพิ่มเติม
ญาติก็ประสงค์จะไปรักษาตัวที่สุราชธานี
โรงพยาบาลก็ประสานแล้วก็ทำพื้นฐานเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
แล้วในระหว่างการเคลื่อนย้ายเนี่ยผู้ป่วยก็มีอาการเกร็ง

นี่แหละค่ะก็เป็นคำอธิบาย
ซึ่งทางโรงพยาบาลบอกว่าก็จะพร้อมรับผิดชอบตามกฎหมายนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเงินช่วยเหลือเยียวยานะคะ
ตามกฎหมายระบุเอาไว้ตั้งแต่ สองแสนสี่หมื่น บาทแต่ไม่เกิน สี่แสน บาท
แล้วก็จะทบทวนบุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยรักษาโรค
รวมถึงการให้บริการของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
และค่ำวันนี้ก็จะไปร่วมงานศพเพื่อแสดงความอาลัย
และให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อไปค่ะ